เมื่อวานนี้คนเขาสงสัยกันคือนอกจากคุณชาดาไทเศษสสภูมิใจไทย
จะอภิปรายอย่างเผ็ดร้อนในข้อที่เกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้ว
พออภิปรายเสร็จเดินเข้าไป รี่รี่รี่เข้าไปหาทางกลุ่มก้าวไกล
เขาเข้าไปทำอะไรคนเขาวิพากษ์วิจารณ์กัน
คุณชาดามาชี้แจงแล้วนะต้องฟังท่านด้วย
นี่คือเหตุการณ์ของ ต้นเรื่องอะต้นเรื่องที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์
สสชาดาไปทำไมเนี่ยนะโอ้โห
แล้วพี่เบิร์ตภาพที่ออกมาตอนแรกมันเป็นภาพนิ่ง
เป็นภาพนิ่งและท่าแบบชี้มือ ครับ
นี่อภิปรายเสร็จเดินไปเดินไปอาดไปหาเจ้าหน้าที่นะครับ
น่าจะไปยื่นว่าเดี๋ยวผมอยากจะขอคิวอภิปรายอีกนะ

จากนั้นเสร็จปั๊บไม่ได้กลับที่ตัวเอง

คุยไปเรื่อยเสร็จปั๊บไปตรงนี้ตรงนี้มีใครนั่งบ้างอะ อ๋อนี่ไง

คุณพิธาคุณไหม คุณเพชรกรุณพล

สายอาดอาดเข้าไปเลยคุณผู้ชมครับ

เนี่ยฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเสียงวิภาควิจารณ์มาเลย

สสชาดาไปหาเรื่องเขาหรือเปล่า
เปล่าก้าวไกลชี้แจงก่อนแล้วไง

แล้วเมื่อวานนี้นะครับสสชาดาให้
สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีบอกโอ้ไม่ได้เข้าไปหาเรื่องจะทำอย่างนั้นได้ยังไงนะในสะพานทรงเกียรติแต่เป็นการเดินไปคุยกันตามปกตินะครับ
นี่คุณหมายยังขำอยู่เลยคุณโรมก็ยังยิ้มแย้ม
แม่ที่เนี่ยดอมต้องเข้าใจพี่แล้วนะน้ำแข็งต้องเข้าใจพี่คุณผู้ชมต้องเข้าใจผมแล้วมันเป็นสไตล์

เหมือนพี่เนี่ยพี่อาจจะดูดุดันแต่จริงๆพี่ใจดีก็เหมือนคุณชาดาคุณชาดาบอกเนี่ยเดินเข้าไปท่าทางอาจจะดูเป็นนักเลงไปสักหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่เข้าไปคุยด้วยดีค่ะ

นะครับนี่แหละคือเป็นสไตล์ของเขาที่เดินไปหาก้าวไกลคือต้องหาทางออกร่วมกัน

นั้นเองไม่มีอะไรนะฮะแต่เขาปฏิเสธว่าจะไม่นะฮะ
บอกว่าสัญญาของประชาคมเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปวิจารณ์อะไรเขาได้นะครับ
ก็ให้ประชาชนก็ดูเอานะครับผมก็ไม่ทราบเพราะว่าภูมิใจไทยเสนอทางออกโดยผม
แล้วแล้วแล้วที่สสชดายืนคุยกับคุณรังสิมันน่ะ ดูดู คุยอะไรกันน่ะ ดูคุย อะไรกันนะอืม เรื่องอะไรเรื่องอะไร
สสชาดาบอกว่าโอ้ยที่เดินไปบอกกับรังสิมันบอกว่าพิธาเนี่ยยังไม่ได้หมดสภาพความเป็นสส
ส่วนก่อนจะไปถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรี สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ
หากพักเก้าไกลยอมถอยนะโดยไม่แตะต้อง
ร้อยสิบสอง ยินดีที่จะพูดคุยด้วย
แต่จะขอหาลือในพักภูมิใจไทยอีกครั้งหนึ่ง
น่าจะไปหาลือกับนะครับคุณอนุทินแหละ
แต่คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เขามีคนทายกัน
ทายกันว่าคุณอนุทินอารมณ์ไหนนะ

คุณอนุทินเนี่ยเป็นการหยิกหยอกไปคุณทางคุณชาดา
คือคุณชาดาเขามีลักษณะ

เออร้อนปัง
ผมเดานะว่าคุณอนุทินหมายถึงแบบนี้